พูดถึงเรื่องรังแล้วจะพาไปดูรังของสัตว์อะไรบางอย่างที่อยู่ในบ้านหลังนี้
เจ้าของบ้านเขางงนี่มันรังอะไรคุณผู้ชมรู้จักไหมคะช่วยดูหน่อย
เดินมาเจอกับเนี่ยไม่ทราบว่าใครรู้มั้งกับว่าเป็นรังไงไรกับเนี่ย
ผมก็เกิดมานี่ครับมาอยู่ตามสิบสามเวทแล้วก็

ใครรู้นะว่าเออว่าเป็นดังไงได้ก็ลงเม่นกันมาเลยนะครับ
ใช่รังอีไรอะไม่รู้ว่ามันเป็นรังอะไร มาแล่ตาแล่ตารังไรนี่
ฟังจากสำเนียงแล้วก็คงไม่ใช่ว่าเจอที่ภาคเหนือหรอกเนาะ ภาคใต้ครับ
ก็นั่นน่ะสิก็คงไม่ใช่ภาคเหนือแน่แหละนะ
หนุ่มใต้คนนี้แร่งงงเลยทีเดียวนะคะว่าเจอรังนี้มันคือรังตัวอะไรอยู่ที่ไหน
คุณไม่ต้องหัวเราะดิฉันฉันจะเล่าต่อ
คือรังรังตัวนี้มันมาทำรังอยู่ใกล้บ้านของเขา
ผมขออีกรอบได้ไหม ไม่ได้ทีเดียว
หนุ่มคนนี้เขางงไงก็เลยหยิบเอามือถือขึ้นมาถ่ายคลิป
แล้วก็บรรยายไปภาคเสียงไปว่าเอ้ยนี่มันเป็นรังของสัตว์มีชีวิตหรือตัวอะไรที่ไหน
ไม่เคยเห็นมาก่อนคุณว่ามันแปลกไหมล่ะน้องใบตองเกิดมาคุณเคยเจอไหม
ไม่เคยไม่เคยได้ยินเหมือนกันครับ ไม่เคยได้ยินอะไรของอะไร
สำเนียงใต้ผสมอีสาน ดิฉันไม่อยากจะพูดให้มันเพี้ยนไปมากกว่านี้
เอาเป็นว่าก็ยังคงเป็นปริศนาเนอะว่ามันคืออะไร
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมชาวเน็ตเขาก็แสดงความคิดเห็นนะนะว่าเออ
มันเป็นเรื่องของสัตว์ที่อาจจะทำให้มีโชคมีลาบหรือเปล่า
เป็นเรื่องของการทำนายไทยทักอะไรแบบนี้ไหม
เฉพาะเขาบอกว่ามันเป็นรังตัวต่อขวดเฮ้ยตัวต่อขวดเหรอ?
รังถั่วตกขวดทำไมทำไมมันให้โชคแบบไหนคือเขาบอกว่า
ถ้าเราเคาะไปสามทีแล้วอธิษฐานจิตเราจะได้สิ่งที่สมปรารถนาดังใจนึก
แล้วถ้าเราเคาะแล้วต่อบินออกมา เราก็โดนต่อต่อยค่ะ อ้าวแล้วโดนแล้วโดนนานยังอะ
เพิ่งโดน อืม ต่อยเมื่อกี้
ตกลงว่ายังไม่ฟันทงว่ามันเป็นรังต่อหรือเปล่าแต่ว่ามันก็เป็นคอมเมนต์ที่เขาแสดงความคิดเห็นมา
แต่ยังไงก็ตามไปเจอรังอะไรแบบนี้อย่าไปเคาะมั่วเคาะซั่วนะ
มันเป็นสัตว์มีพิษจริงขึ้นมาอันตรายและอีกอย่างหนึ่งคือ
บ้านฉันฉันก็รักอะถูกไหมใครจะไม่อยากให้คนอื่นมารบกวน

คุณก็เคาะทั่วสุ่มสี่สุ่มห้าไปแล้วใช่ไหมล่ะคุณน่ะ

อะไร เออไม่เคยเห็นจริงๆ ไม่เคยเห็นอะ